เอาล่ะมาดูกันที่ชีวิตสุดแฮปปี้ของนาวินต้ากันบ้างดีกว่านะคะ
หลังจากแต่งงานกันไปกับคุณภรรยาสาวคุณน้ำหวานเนี่ย
ล่าสุดภรรยาสาวตั้งคันได้หกเดือนแล้วนะ
แล้วก็ได้ควงคู่กันไปเที่ยวไกลถึงเกาะสมุยเลยนะจ๊ะ
ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบหนึ่งปีที่คู่นี้เขาเคยมาเที่ยวกัน
และเมื่อมาเที่ยวทะเลทั้งทีงานนี้ก็ไม่พลาดนะคะ
เพราะสาวน้ำหวานขออวดท้องในชุดบิกินี่สุดแซ่บ
และเป็นภาพที่คุณสามีเนี่ยเป็นคนถ่ายเองทุกรูป
บอกเลยว่าว่าที่คุณแม่ท้องโตขนาดไหนแต่
รูปร่างส่วนอื่นยังคงใช้ไลเหมือนเดิมโอ้โหข่าวออร่ามากเลยค่ะคุณผู้ชม
แขนนี่ยังเล็กเรียวกระจิ๊บริดอยู่เลยนะมีแค่ท้องเท่านั้นแหละที่ป่อง
ซึ่งหนุ่มนาวินต้าเองนะคะก็ไม่ได้ปล่อยให้คุณภรรยาเป็นฝ่ายโชว์อยู่คนเดียว
เจ้าตัวก็ขออวดกล้ามสวยในช่วงว่ายน้ำให้ได้เห็นด้วยเช่นกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นว่าที่คุณพ่อแล้วนะคุณ อีกไม่กี่เดือนเท่านั้นทายาทตัวน้อยๆของทั้งคู่ก็จะคลอดแล้ว
ก็อดตื่นเต้นแทนทั้งคู่ไม่ได้เลยจริงอะเนาะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าทราบเพศแล้วหรือยังนะว่าเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงนะคะ
เป็นคู่รักที่ชอบท่องเที่ยวมากเลยเนาะถึงท้องอยู่ก็ไม่เป็นอุปสรรค
คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยดาราที่เขากำลังตั้งคันอยู่นะนิยม
ที่จะพาลูกน้อยที่อยู่ในคันไปเที่ยวทะเลอย่างคุณเนยโชติกา
แล้วก็มีการเก็บภาพสวยในขณะที่ตั้งคันแล้วอยู่ในชุดบิกินี่คือมันสวยมากค่ะ
เป็นภาพของคุณแม่ที่แบบสวยแล้วอย่างหนึ่งแขนเขาขาเขาเล็ก
แต่ว่าท้องเขาอย่างเดียวที่ใหญ่เออไม่รู้ว่าไปเอากำลังที่ไหนมาอุ้มท้องได้ขนาดนี้ นะพุงท้องป่อง
แต่หลายคนเขาเลือกวิธีการออกกำลังกายไงเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง
ที่สำคัญก็ต้องควบคุมอาหารด้วยละกันนะเดี๋ยวจะลงคุณแม่หมดไม่ลงคุณลูกนะคะ ใช่ค่ะ